วัสดุในงานจักษานสำหรับทำของเล่นให้เด็กได้สนุกสนานกันนั้น
มักเป็นวัสดุที่หาได้ง่ายใกล้ตัวในท้องถิ่นเช่น ใบลาน ใบตาล
ใบมะพร้าว โดยเฉพาะใบมะพร้าวจะเป็นวัสดุที่นิยมใช้ในงานจักสานของเล่น
เพราะจากขนาดและจากลักษณะรูปทรงของใบมะพร้าวที่ง่ายต่อการนำมาจักสารให้เกิดเป็นรูปทรงตามที่ต้องการได้
ส่วนก้านก็นำมาเหลาให้เกลี้ยงเกลาสามารถใช้เป็นไม้ให้เด็กๆไว้ถือห้อยตัวสัตว์ขนาดเล็กได้อีกด้วย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน